ตำรวจก็ยังไม่แจ้งข้อหาคนขับเรือบรรทุกน้ำมัน
แล้วก็คนขับเรือโดยสารนะครับที่ได้เกิดอุบัติเหตุชนกัน
จนทำให้มีผู้บาดเจ็บ สี่ คน
เพราะว่าต้องรอการสอบปากคำของทั้งสองฝ่ายอย่างละเอียดก่อนครับ
เจ้าหน้าที่เร่งช่วยเหลือผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุเรือบรรทุกน้ำมัน

ที่บริเวณท่าข้ามเรือแม่น้ำป่าศักดิ์วัดพนันเชิง
อำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เหตุเกิดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ทำให้ผู้มีผู้โดยสารบาดเจ็บ สี่ คน
นายเจษดาตรีนิตซึ่งเป็นคนขับเรือโดยสาร
เล่าว่ารับผู้โดยสารมาจากฝั่งท่าเรือป้อมเพชร

ก็มีเรือบรรทุกน้ำมันลักป่าศักดิ์สาม

หลังเกิดเหตุนายสุรชาติบุญศรีอายุ ห้าสิบสาม ปี
ซึ่งเป็นคนขับเรือบรรทุกน้ำมันคู่กรณี
ก็เข้ามอบตัวกับนายวิเชียนเปรมานุกรรักผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่า
ภูมิภาคสาขาพระนครศรีอยุธยา และก็เล่านะครับว่าก่อนเกิดเหตุ
ขับเรือเปล่าออกจากอำเภอท่าเรือเพื่อไปรับน้ำมันที่พระประแดง
ถึงจุดเกิดเหตุเห็นเรือรับผู้โดยสารกำลังถอยออกจากท่า
บีบแตรส่งสัญญาณแต่คาดว่าคนขับเรือไม่ได้ยิน
แล้วก็เป็นจังหวะที่เรือโดยสารถอยมาถึงพอดี
จึงเกิดชนกันและมีผู้บาดเจ็บดังกล่าว แล้วก็ยืนยันนะครับว่าไม่ได้หลบหนี
แต่ว่านำเรือไปจอดที่หน้าวัดชีปากขาวบางปะอินเนื่องจากเป็นพื้นที่กว้าง
เพราะเกรงว่าจะทำให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน ในด้านคดีนะครับ
ตำรวจยังไม่แจ้งข้อหากับใครนะครับต้องรอสอบปากคำทั้งสองฝ่ายอย่างละเอียด
แล้วก็จะต้องกู้เรือที่จมขึ้นมาเพื่อตรวจหาร่องรอยการชน
รวบรวมเป็นพยานหลักฐานหาสาเหตุว่าใครเป็นผู้กระทำผิดหรือประมาท
ส่วนกรมเจ้าท่าก็เข้าสำรวจจุดที่เกิดเหตุ
ว่าจะเป็นอุปสรรคต่อการเดินเรือลำอื่นหรือไม่
เพราะว่าเรือที่จมยังไม่สามารถกู้ขึ้นมาได้
เบื้องต้นไม่พบว่าจะเป็นอันตรายต่อการเดินเรือลำอื่นนะครับ
ส่วนอาการของผู้บาดเจ็บ สี่ คน
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาตอนนี้
เหลือเพียงนายนิกรเหมสิริที่บาดเจ็บสาหัสแล้วก็หมดสติ

เนื่องจากว่ามีโรคประจำตัวป่วยเป็นโรคหัวใจ